เรื่องของการท่องเที่ยวไทยกลายเป็นประเด็นที่น่าจับตามอง
ในช่วงที่มีการฟื้นฟูแบบนี้นะครับ
หลังจากสถานการณ์ดีขึ้นจะฟื้นฟูกันอย่างไร
จะกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการท่องเที่ยวกันอย่างไกลนะครับ
วันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์กันต่อถึงมาตรการ
ในการกระตุ้นการท่องเที่ยวในยุคโควิดนะครับ
ติดตามได้จากขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพสวัสดีครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ

การปลดล็อก เฟสสี่ ว่ากันว่าต้องการที่จะให้ธุรกิจทั้งหลาย
เดินหน้าต่อไปได้ไปต่อได้
ฉะนั้นวันพรุ่งนี้จะมาดูกันว่าร่างที่เขาประชุมกันเมื่อวาน

ให้คนได้มีช่องทางทำงานให้ธุรกิจเปิดต่อไปได้
เพราะเงินเยียวยาสามเดือนหมดแล้ว
รัฐบาลก็ไม่มีเงินจะเยียวยาเพิ่ม
ทำงานกันไม่ได้หาเงินเข้าบ้านไม่ได้ไม่มีงานให้ทำจะอยู่กันยังไง

ฉะนั้นคนที่โลกสวยอย่าเพิ่งคิดว่า
เมื่อคลายล็อกแล้วเนี่ยธุรกิจทั้งหลาย

คนจะกลับมาใช้บริการกันเหมือนเดิม
จะได้ทำงานกันเหมือนเดิมยังครับ
มันต้องใช้เวลา รัฐบาลต้องช่วย
ฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องช่วยกันกระตุ้น
ต้องมีมาตรการออกมาเสริม
ไม่งั้นแล้วปล่อยไว้เป็นธรรมชาติเนี่ยไม่ได้
อย่างเรื่องของวงการท่องเที่ยว
ที่ผมให้ความสำคัญเพราะว่า
เรื่องของการท่องเที่ยวมันเป็นการกระจายรายได้
ลงไปสู่ ไปสู่ต่างจังหวัด
ไปสู่เมืองท่องเที่ยวไปสู่ภาคประชาชนได้เร็วกว่า
เงินที่ได้มาจากการส่งออก
กว่าจะได้มาก็ต้องผ่านมาที่เจ้าของสินค้า
ผ่านมาที่โรงงานอุตสาหกรรม
ผ่านมาที่โรงงานผู้ผลิตทั้งหลาย

กว่าผู้ใช้แรงงานจะส่งไปถึงพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางบ้าน

จังหวัดนั้นคนก็ได้มีเงินใช้

ฉะนั้นเมื่อวานนี้ที่บอกว่า
หลังโควิดผ่านไปแล้ว
การท่องเที่ยวจะต้องปรับตัว
คุณจะถ้าไม่ปรับตัว

วิธีการปรับตัวที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ
คุณต้องคอยควบคุมคอยดูแล
ไม่ให้ วงจรการท่องเที่ยวในต่างจังหวัด
เอาเปรียบคนเที่ยว
โดยเฉพาะไทยเที่ยวไทย
ที่ผมขีดเส้นใต้ไปเมื่อวานเนี่ย

บางคนเสนอบอกว่า

ทำเป็นแคมเปญเป็นโครงการที่เรียกกันว่า

ท่องเที่ยวเป็นธรรมหมายถึงว่า
ราคา ราคาตั๋วเป็นธรรมที่จะเดินทางไป

ราคาโรงแรมรีสอร์ทที่พักมีความเป็นธรรม
ไม่โขกสับจนมากเกินไป
ค่าเช่ารถค่าเช่าเรือ
ค่าเช่าเต็นต์ผ้าใบร้านอาหาร
ร้านข้าวแกงร้านก๋วยเตี๋ยว

จะต้องดูแลเรื่องความเป็นธรรม
ให้คนไทยที่ไปท่องเที่ยวเนี่ย
เขามีความรู้สึกว่าไม่เอาเปรียบ
ช่วงที่ผ่านมาที่ผมเคยยกตัวอย่างว่า

เขาบอกว่าเหมือนกับไปฮ่องกง
ค่าใช้จ่ายสูงมาก

แต่ละจังหวัดจะลองทำเป็นโครงการนำร่อง

เรียกประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับวงการท่องเที่ยว

ทำราคาให้มันเป็นธรรมขึ้นอย่าให้ความ
นักท่องเที่ยวก็รู้สึกว่า จ้องจะเอาเปรียบเขา
อันนี้ท่องเที่ยวมันจะไปได้ แล้ว
ผลของโควิดเมื่อวานนี้ก็เห็นข่าวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
ท่านบอกว่า รายได้จากการท่องเที่ยวในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา
หายไป เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้าน โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่เมษาพฤษภา
เพราะเราปิดประเทศ ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเลย
แม้แต่คนเดียว รายได้ท่องเที่ยวก็หายไป
ส่วนข้อเสนอที่ผม หยิบยกมา
หมายถึงว่าให้มีการจับคู่กัน
ระหว่างประเทศที่ต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจว่า
คนของประเทศตนเองปลอดเชื้อโควิดแล้ว
แล้วก็ตกลงแลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวกัน
โดยไม่ต้องมีการกักตัวซึ่งกันและกัน

เขาสามารถจะดูแลป้องกัน
ไม่ให้คนติดเชื้อและสถานการณ์เขาดีขึ้น

ล่าสุดเนี่ย คุณณรงค์ศักดิ์พุทธมณฑลพุทธพุทธพรมงคล
เขาเป็นประธานหอการค้าไทยจีนบอกว่า
จะเสนอให้เราทำข้อตกลงแบบนี้
กับมณฑลของจีนบางมณฑล

จังหวัดของไทยที่ปลอดเชื้อ สามสิบ วัน
อย่างเช่นยกตัวอย่างเชียงใหม่

ระหว่างมณฑลบางมณฑลของจีน

เขามาบ้านเราไม่ต้องกักตัว
เราไปบ้านเขาไม่ต้องกักตัว
และนักท่องเที่ยวที่เข้ามานั้นเนี่ย
ต้องให้เข้ามาในลักษณะซื้อทัวร์เข้ามา
เพราะว่า บริษัททัวร์เนี่ยเขาจะมีข้อมูลลูกค้า
เขาสามารถคัดกรองลูกค้าได้
เมื่อมีการตรวจเชื้อก่อนเดินทางได้

กลุ่มนักศึกษาจีนที่มีระบบคัดกรองเข้มงวด
กลุ่มนี้ก็ถือว่ามีความปลอดภัยสูง

ฉะนั้นข้อเสนอก็คือว่า
ลองดูว่ารัฐถ้าทำลักษณะอย่างนี้
จะทำเร่งให้ ให้คนท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเรามากขึ้น
อันที่จริงก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็มีข้อเสนอแผนนำร่อง

ระหว่างไทยกับจีนมาก่อนหน้านี้แล้ว
แผนนำร่องเป็นยังไงครับ
แผนนำร่องเนี่ยมีหกแนวทาง
แนวทางที่หนึ่ง กำหนดพื้นที่สีขาว
ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงแรม รีสอร์ท

เช่นตั้งบริเวณชายทะเลหรือเกาะ
ที่มีความพร้อมทางด้านสาธารณสุข
มีการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
การคัดเลือกโรงแรมหรือรีสอร์ท

แก่ผู้ประกอบการท่องเที่ยว
มีใบรับรองการตรวจเชื้อโควิด

เมื่อนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาไทย
ต้องลงทะเบียนแบบแอปพลิเคชันไทยชนะ
และปฏิบัติตามกฎสาธารณสุขของไทย
นักท่องเที่ยวเมื่อมาถึงที่พัก
ก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวต่อไปได้
ก่อนเดินทางกลับจีนถ้าหากอยู่ประเทศไทยเกินสิบสี่วัน
ต้องตรวจเชื้อโควิด ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ก่อนเดินทางกลับจีนแล้วก็ให้มีใบรับรองแพทย์ติดตัวไปด้วย
อันนี้แหละครับที่เป็นข้อเสนอ

มีเครือข่ายการบินทั่วประเทศจีนมากที่สุด

บินมาเมืองไทยวันละประมาณยี่สิบเที่ยว
ประมาณวันละยี่สิบเที่ยวเยอะนะครับ
คุณเจ้าหยางผู้จัดการใหญ่ที่ประจำประเทศไทย

เธอมีข้อเสนอส่งมาถึงรัฐบาลไทยอย่างนี้
เปิดให้ชาวจีนเดินทางเข้าไทยได้โดยพิจารณาให้กลุ่มนักธุรกิจนักศึกษาและนักท่องเที่ยวแบบเยี่ยมญาติ ในขั้นต้นก่อน
ผ่อนปลนหรือยกเลิกการกักตัวสิบสี่วันและยกเลิกการซื้อประกันภัยซึ่งมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
ขอให้พิจารณาผ่อนปรนให้ผู้โดยสารผ่านแดน หรือทรานสิตสามารถเปลี่ยนเครื่องบินที่ประเทศไทยได้ โดยต้องตรวจสอบถึงจุดหมายปลายทางณประเทศนั้นๆว่ารับผู้โดยสารสัญชาตินั้นหรือไม่
ถามว่าทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการฟื้นฟูการท่องเที่ยว
ผมบอกแล้วไงครับว่านี่เป็นการทำให้ประเทศไทยมีรายได้มากขึ้น
เงินจะได้หมุนมากขึ้น คนที่อยู่ในวงการท่องเที่ยวเยอะนะครับ
เป็นล้านครอบครัว เขาจะได้มีงานทำจะได้มีรายได้
ทั้งหมดนี่จะเห็นว่าภาครัฐทั้งองค์กรท่องเที่ยวกับทุกธุรกิจท่องเที่ยว
เขากำลังเดินหน้ากันอยู่ ก็เหลืออย่างเดียว
ผมก็บอกพักพวกที่อยู่ในวงการท่องเที่ยววงการโรงแรมไปในภูเก็ต
เมื่อวานนี้พอ รายการนี้ออกเสร็จเขาก็บอกว่าเขาจะลอง หารือกันดู
ว่าทำยังไงที่จะต่างคน ต่างก็ช่วยกันคือหมายถึงว่า
จะทำการท่องเที่ยวให้มันมีความเป็นธรรมมากขึ้น ต้องมาทบทวนกันใหม่
ราคาห้องพัก ราคาอาหารการกิน ราคาบุฟเฟ่ ราคาค่าเช่ารถค่าเช่าเรือ
การขนส่งทั้งหลายกิจการชายหาดเช่าผ้าใบเช่าเก้าอี้นั่งเล่นนอนเล่น
ทุกอย่างต้องทำราคาให้เป็นธรรม ถ้ายังหลงระเริงโขกสับ
เอาเปรียบ นักท่องเที่ยว ฟื้นยากครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเขา
เขาคิดว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม และเขาถูกเอารัดเอาเปรียบ
ตอนมาเที่ยวเมืองไทยฉะนั้นนี่ก็ฝากให้ทุกฝ่ายช่วยกันคิดต่อ
และนี่คือ นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันนะฮะขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย